เมื่อวานนี้นะคะเราพูดกันไปเรื่องของนักแสดงสาวน้องจูนนาตาชา
ที่เขาบอกว่าเฮ้ยเขาถูกเบี้ยวค่าตัวกันแบบจ่ายค่าตัวเล่นละคร
ถูกเลื่อนถูกเบี้ยวไปผู้จัดไม่ทำตามสัญญา
แจ้งความไปแล้วตกลงกันยังไงก็ไม่รู้
คุณผู้ชมตำรวจเนี่ยรับรู้กันไปแล้วแต่ด้านคู่กรณีค่ะ
ก็คือครูอีทธัญวลัยเผ่าจินดาขอชี้แจงเลยนะ
เขาบอกว่าเขาขอชี้แจงเป็นครั้งสุดท้ายกับทางบันเทิงไทยรัฐของเรา
แล้วเธอพูดเหมือนหนังคนละม้วนเธอพูดทั้งน้ำตาบอกว่า
ขอให้จูนเลิกกล่าวหาว่าครูเป็นสิบแปดมงกุฎ
ซึ่งตัวเธอเองเนี่ยนะคะครูอีทเนี่ยมีหลักฐาน
เป็นแชทไลน์เรื่องค่าตัวตั้งแต่แรกบอกว่าจูนเนี่ยเป็นคนบอกเองว่า
ขอเท่าไหร่ก็ได้แล้วหากลูกศิษย์คนนี้ทำให้ครูเสียชื่อเสียงขนาดนี้
ก็ขอตั้งทนายสู้คดีในชั้นศาลให้ช่วยตัดสินความถูกต้องกันไปเลยจ้า
ค่ะเพราะว่าแล้วเขาอะเขาทำลาย
เกิดได้หรอกที่เป็นถึงกับเป็นบอร์ดบริหาร
ที่ถึงกับเป็นบอร์ดมริหารประจำประเทศไทยที่จะมาเป็น๑๘มงกุฎได้ยังไง
พี่ไม่แจ้งความค่ะแต่ให้ พี่ขอความยุติธรรม ในชั้นศาลดีกว่าค่ะ
ก็ต้องดูกันต่อไปนะคะส่วนช่วง